คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับ
พื้นที่ที่จะสร้างเป็นบ้านพักของตุลาการที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ

ดังนั้นตอนนี้กลุ่มผู้ที่เรียกร้องขอคืนผืนป่าเนี่ย
เขายังคงเดินหน้าในการเรียกร้องให้รัฐบาลนะครับ

ล่าสุดรองนายยกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบอกว่าจะจัดให้มีการประชุมเกิดขึ้นวันที่ เก้า เมษายนคือวันจันทร์หน้าเนี่ย
ประชุมร่วมกับทุกฝ่ายนะครับนัดหาบรือกัน
เบื้องต้นออกมาบอกว่าเอ๊ะ
ยังไม่รื้อแต่อาจจะให้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน
แต่ทางผู้ที่ขอคืนผืนป่าเมื่อวานมาออกรายการ

ก็บอกว่าอยากให้มีมาตรการอื่น
คือเขาบอกเลยว่าอย่างเดียวอยากให้รื้อ

ถ้าสมมุติเกิดว่าบอกว่าจะให้ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน
แรกอาจจะใช้บ้างแต่หลังก็คงไม่มีใครไปใช้ประโยชน์ตรงนั้น
เขาบอกถ้าบรื้อแล้วเดี๋ยวเขาไปปลูกป่าทำให้เป็นป่าให้ก็ได้
ก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะ

ก็ไปถึงหูท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็ได้พูดถึงโครงการนี้
ในการก่อสร้างบ้านพักตุลาการสารอุทธรภาคห้าที่จังหวัดเชียงใหม่

บอกว่าให้ใช้มาตราสี่สิบสี่สั่งยกเลิกโครงการนี้ได้ไหม
พร้อมทั้งคืนพื้นที่แล้วก็ฟื้นฟูสภาพป่าในบริเวณนี้
โดยนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่า
รัฐบาลเห็นใจและเข้าใจถึงความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่
โดยได้มอบหมายให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงการคลัง
ในฐานะที่ดูแลที่ราชพัสดุ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงมหาทัย
รวมทั้งฝ่ายกฎหมายของคอสช.
ไปพูดคุยหาทางออกที่เหมาะสมร่วมกับฝ่ายตุลาการ
โดยให้ส่งข้อเสนอแนะมายังรัฐบาล

ทางนี้นายยกรัฐมนตรีย้ำนะครับว่าเรื่องนี้
มีแนวคิดเริ่มต้นมาหลายปีแล้ว
ไม่ใช่ว่ามาเกิดในสมัยในยุคของคอสช.
ในยุคของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์

แต่คือมันจะแล้วเสร็จเดือนมิถุนายนนี้ไง
นะครับแล้วบอกรัฐบาลคอสชไม่ได้เป็นผู้อนุมัติ
แต่ตอนนี้ก็เห็นใจในทุกฝ่ายโดยเฉพาะภาคประชาชนด้วย
ก็เลยจะต้องมีการให้ข้อมูลมีการเรียกประชุม
และหาบรือกันและอย่างที่ผมบอกไป

วันจันทร์นี้จะมีการประชุมร่วมกันทั้งในส่วนของภาคประชาชนด้วยนะครับ
ขณะที่ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ลงพื้นที่ไปเลยนะฮะไปเกาะติดเรื่องนี้นะครับ
ก็ไปสำรวจตรวจสอบบริเวณของการก่อสร้าง
พบว่าพื้นที่ในการก่อสร้าง
เว้นพื้นที่ป่า ห้าสิบแปด ไร่ด้านบนสุด
อยู่ใกล้กับเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
แล้วก็ยังพบเห็นคนงานเดินหน้าก่อสร้าง
และดำเนินการไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบ
โดยคาดว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วนะคุณ
ส่วนการสำรวจภาพในมุมสูง
พบพื้นที่ก่อสร้างอยู่ลึกจากถนนเรียบคลองชมประธานเข้าไปในเขตป่า
เชิงดอยสุเทพปุ๋ยกว่า หนึ่ง กิโลเมตร

มองเห็นว่าป่ามีลักษณะถูกถางได้อย่างชัดเจน

ทำให้เกิดความไม่สบายใจกับคนในพื้นที่
นำไปสู่การคัดค้านมาหลายต่อหลายปี

ด้านของนายมานะนิมิตมงคล
ผู้มนวยการองค์กรต่อต้านคอรัปชัน
เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีของเราบอกว่า
แม้ฝ่ายสารจะออกมายืนยันว่าการก่อสร้างนั้นถูกต้องตามกฎหมาย
แต่สิ่งที่ประชาชนต้องการก็คือการอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวที่ถูกลุกราน
พร้อมกับตั้งข้อสังเกตไว้ด้วยนะครับ
ว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นอยู่ในการดูแลของทหาร
แต่ทหารกลับให้หน่วยงานอื่นใช้พื้นที่แทน
ถือเป็นการใช้ประโยชน์ที่ผิดวัตถุประสงค์ครับ
ส่วนด้านของนางพิมสุชาสมมิตร
ตัวแทนกลุ่มเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
ยืนยันว่าต้องการให้มีการบรื้อสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่ป่าทั้งหมด
และไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ว่าการกระทรวงกลาโหมที่นอกจากนัดหาบรือ
วันที่ เก้า เมษายนนี้ก่อนที่จะเตรียมประกาศ
มาตรา สี่สิบสี่ หรือไม่ในการแก้ไขปัญหานี้นะครับ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็บอกว่า
ไม่สามารถใช้เป็นที่พักของตุลาการได้

และให้มีการนำมาใช้ประโยชน์ร่วมกันกับในส่วนของภาคประชาชนด้วย
ฝ่ายที่เป็นกลุ่มเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ

ยังไงก็ตามอยากให้ลื้อถอนออกทั้งหมด
และทำให้เป็นป่ากลับมาในที่สุด
แม้ว่าจะใช้เวลาอีกกี่ปีกี่ปีก็ตาม
แต่ขอพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่สีเขียว

คือแนวทางแรกคือให้สร้างต่อให้เสร็จเลยนะ
ซึ่งตรงนี้ทั้งศาลทั้งผู้รับเหมาน่าจะโอเค

แนวทางที่สองก็คือหยุดสร้างบางส่วนแล้วก็ให้รื้อถอน
อันนี้มันมีผลเรื่องของข้อกฎหมาย
เพราะว่าอาจจะถูกทางด้านผู้รับเหมาฟ้องร้อง
เรื่องของการเสียค่าปรับซึ่งมันก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะ
ส่วนกรณีที่สามก็คือหยุดสร้างชั่วคราว
แล้วก็ตกลงกันโดยที่ไม่มีค่าเสียหายไม่มีค่าปรับ
อันนี้รัฐบาลบอกว่าอยากให้เป็นแบบนี้

ก็ต้องมาดูข้อที่สองที่บอกไปเมื่อกี้ต่อนะคะ

วันที่ เก้า เมษายนน่าจะมีความคืบหน้านะครับ
ส่วนพรุ่งนี้ทางกลุ่มผู้ขอคืนพื้นที่ป่า
เขาก็จะจัดพิธีในการทั้งบวชต้นไม้
แล้วก็พิธีในการทำพิธีในป่านะครับ
เพื่อที่จะดูแลผืนป่าต่อไปนะครับ
ก็มีความคืบหน้าในวันเสาร์อาทิตย์นี้ด้วย

เดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ